คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆที่ทททจัดขึ้นนะครับ
เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ธรรมดาในพื้นที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้าไป
ก็อาจจะมีการทิ้งขยะไว้บ้าง
คนในพื้นที่ก็ต้องจัดเก็บกันนะครับ
รวมถึงเด็กและเยาวชนก็ต้องมีการมาเก็บขยะ

ใส่ใจเรื่องของการกำจัดขยะ
รวมถึงแยกขยะให้มีประสิทธิภาพ
ทางททก็เลยจัดกิจกรรมส่งเสริมเรื่องนี้ครับ
ติดตามได้จากรายงานนะครับ
ภารกิจพิชิตขยะของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดคลองโป่ง
ธรรมภานบำรุงจังหวัดสุโขทัยกว่าร้อยคน
เริ่มขึ้นหลังจากที่เด็กได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง
ก่อนแบ่งกลุ่มแยกย้ายเข้าจัดการขยะในโรงเรียน
โดยในแต่ละกลุ่มได้ร่วมกันออกค้นหาขยะตามจุดต่างอย่างตั้งใจ
เพื่อนำขยะที่เก็บได้ไปทำการคัดแยกตามประเภทขยะทั้งสี่ประเภท
ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการของการฝึกกระบวนการทางความคิดให้กับเด็ก
วิเคราะห์ความแตกต่างของขยะแต่ละประเภทได้ด้วยตัวเอง

การ
เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม
โครงการสร้างองค์ความรู้การจัดการปัญหาขยะในแหล่งท่องเที่ยว
ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททจัดขึ้นนั้น
อกจากจะทำให้เด็กรู้จักใส่ใจในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งแล้ว
ยังทำให้พวกเขาได้รับความรู้และความสามารถมากขึ้นจากการเรียนในห้องเรียน
มีกิจกรรมตรงนี้มันก็จะสร้างความตระหนักให้กับเด็กเราอย่างใหญ่หลวงเลย
ซึ่งเป็นเรื่องดีที่เลือกเด็กตัวน้อยๆซึ่งเขามีความสนุก ในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย
ผมคิดว่า เขาจะสามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
และการที่โรงเรียนเราสอนครูเราสอนมันเคยชิน
แต่ได้วิทยากรที่มีความสามารถมาปลุกจิตสำนึกเนี่ยผมว่าน่าจะดีขึ้น
และโรงเรียนก็จะต่อยอดในกิจกรรมนี้
นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาหมู่บ้านแล้วครับ
เป็นปัญหาระดับโลกเรื่องของขยะ
ผลจากการที่เด็กนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการขยะพบว่า
ขยะที่เก็บได้ภายในโรงเรียนมีสองประเภท
จากจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คน
มีเด็กนักเรียนที่เข้าใจองค์ความรู้การจัดการขยะ
และทำการคัดแยกได้อย่างถูกต้องมีมากถึงร้อยละ
นอกจากองค์ความรู้ที่เยาวชนได้รับจากกิจกรรมแล้ว
ทางกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองว่า
เยาวชนเหล่านี้จะเป็นพลังสำคัญของสังคม
ในการรณรงค์ให้คนไทยมีจิตสำนึก
และตระหนักถึงการจัดการปัญหาขยะให้ดีขึ้นได้
ที่เราปลูกจิตสำนึกแล้วก็พัฒนาเรื่องของให้
ข้อมูลด้านการเรียนรู้กับเด็กนักเรียนเยาวชนในพื้นที่เนี่ย
เขาก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ว่า
หนึ่งเนี่ยฮะในเรื่องของขยะเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นเป็นสิ่งที่ที่
หนึ่งเนี่ยฮะเรื่องความสะอาดเป็นหัวใจสำคัญ
ให้เขาได้เป็นคนมีวินัยเรื่องของการเรื่องของการรักษาความสะอาด
ส่วนที่สองเนี่ยเรื่องของการขยายในเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าไม่มีขยะแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นต่างๆบนนี้นะ
สามเนี่ยจะทำให้พื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีความสะอาดสบายหูสบายตามากขึ้น
นักท่องเที่ยวก็จะเป็นที่ชื่นชอบกับนักท่องเที่ยวนะฮะ
ซึ่งจากกิจกรรมต่างๆทั้งหมดเนี่ยเด็กนักเรียนก็จะจะชื่นชอบนะฮะ
แล้วก็จะไป ปฏิบัติต่ออย่างเช่นในเรื่องของการไม่ทิ้งขยะอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งบางทีเด็กก็อาจจะง่ายนะฮะ
ต่อไปนี้เขาจะมีวินัยมากขึ้นไม่ทิ้งขยะ
เกลื่อนกลาดทั่วไปนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยเก็บขยะด้วยซ้ำไปนะฮะ
ช่วยเก็บขยะแล้วก็ช่วยนำแยกขยะเป็นนะฮะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะนำขยะเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
โครงการสร้างองค์ความรู้การจัดการปัญหาขยะในแหล่งท่องเที่ยว
ที่โรงเรียนวัดคลองโป่งธรรมภานบำรุงจังหวัดสุโขทัย
เป็นโครงการต่อเนื่องที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง
เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้ได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด
จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการจัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียน
ให้เห็นความสำคัญในการจัดการปัญหาขยะให้หมดไปจากแหล่งท่องเที่ยว
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน